มาดูกันต่อนะคะอย่างที่บอกไปค่ะ
พิษโควิดเนี่ยทำให้กระทบหลายอย่างค่ะ
มหรสบการแสดงต่างเนี่ยก็ต้องงดเว้นหมดนะคะ
โดยเฉพาะมหรสบแบบลิเกแบบนี้แหละค่ะ

ก็มีนักแสดงและทีมงานจำนวนมากค่ะ

เพราะช่วงนี้จริงเป็นช่วงหน้างานด้วยนะคะ
แต่ที่ตัดสินใจไม่เล่นลิเกไลฟ์สดนะคะ
เพราะเข้าใจพวกแม่ยกแม่ยายทั้งหมดด้วยล่ะค่ะว่าก็ลำบากเหมือนกัน

แล้วการแสดงลิเกใช้คนจำนวนมาก
ค่ะ ก็ส่งผลกระทบต่ออาชีพลิเกโดยตรงเลยโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงหน้างานด้วย
แต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะแสดงได้นะครับ ก็เป็นความรับผิดชอบร่วมกันนะครับ
เราก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งนะครับ ให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
แบงก์ก็มีการคิดทำน้ำพริกนะครับเป็นธุรกิจเล็กๆแบงก์ก็เรียกทีมงานนะครับมาช่วยทำน้ำพริก
ก็มีค่าตอบแทนให้ก็พอประทังชีวิตช่วงนี้ไปได้ครับ
ค่ะซึ่งนอกจากจะกัดฟันสู้ไม่ถอยแล้วนะคะน้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรยังเตรียมจัดงานบุญค่ะ
ด้วยการไลฟ์สดการแสดงคอนเสิร์ตรวมใจให้สู้ภัยโควิดผ่านเฟซบุ๊กสอนรามอเนกลาภนะคะ
โดยขนนักแสดงในวงมาเต็มทีมเลยค่ะพร้อมกับเปิดรับบริจาครายได้ทั้งหมด
หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะก็จะนำไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
มอบให้โรงพยาบาลพระมงกุฎและโรงพยาบาลสามเงาจังหวัดตากค่ะ
พ่อยกแม่ยกที่อดที่คิดถึงนะคะก็รอติดตามค่ะ
วันที่ สิบ นะคะ วันอาทิตย์นี้นะคะ เวลาก็ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาเลยล่ะค่ะ
แบงค์เนี่ยไม่ได้แสดงลิเกมาเดือนกว่าแล้ว และแบงค์ก็รู้ว่าแฟนคลับหลายๆคนนะครับ ก็
คิดถึงแบงค์คิดถึงทีมงานศรรามน้ำเพชรกันมากเลยด้วย

กับแฟนคลับที่ร่วมบุญแล้วก็ผู้ใจบุญที่ร่วมบุญในครั้งนี้

เชิญชวนแฟนคลับศรรามน้ำเพชรนะครับ และผู้ใจบุญทุกๆท่านนะครับ มาร่วมบุญใหญ่กันในครั้งนี้นะครับ ค่ะ ก็วันที่ สิบ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะคะ ก็มาร่วมด้วยช่วยกันได้ ค่ะ ใช่ไหม คือตอนนี้ก็ต้องจัดคอนเสิร์ตแบบผ่านทางไลฟ์
เฟซบุ๊คกันไปก่อนใครสนใจอยากจะเข้าไปร่วมบุญหรือว่าไปบริจาคก็เข้าไปติดตามกันได้นะคะ